มาดูเรื่องนี้กันหน่อยถือว่าเป็นอุทาหรณ์เลย
สำหรับใครที่ต้องไปประสบอุบัติเหตุแล้วเจ็บตัว
แล้วไปรักษาโรงพยาบาลแรกก็ยังไม่หาย

เพื่อรีเช็คอีกครั้งว่าเป็นอะไรกันแน่
อย่างเหตุการณ์เนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งนะคะได้มีการโพสต์เฟซบุ๊ก
เล่าประสบการณ์บอกว่าเธอไปประสบอุบัติเหตุ
รถชนและปรากฏว่าเศษกระจกมันกระเด็นเข้าตา
ไปรักษาที่โรงพยาบาลแรกหมอบอกว่าไม่เป็นไรกลับบ้านได้
นอนไปหนึ่งคืนเธอบอกว่าอาการมันไม่ดีขึ้น
รู้สึกได้ว่าตามันเคืองเหมือนมีอะไรอยู่ในตา
แล้วคาดว่าน่าจะเป็นเศษกระจก
ก็เลยตัดสินใจไปหาหมออีกโรงพยาบาล

คุณหมอบอกว่าอาการเธอสาหัสนะ
เพราะว่ามีเศษกระจกมันค้างอยู่ในลูกตา
ตาหวิดบอดเลยนะคะ

แล้วเธอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลหนึ่ง

มันรู้สึกเหมือนว่ามีอะไรอยู่ในลูกตา

แต่พยาบาลก็ยืนยันยืนยันว่าไม่มีอะไรแล้ว
แล้วให้ลงมาเย็บแผลต่อที่ห้องฉุกเฉิน
แล้วฉีดยาแก้ปวดบอกกลับบ้านได้
แต่พอกลับบ้านเธอก็รู้สึกว่ามันยังเจ็บนะ

รักษาตัวที่โรงพยาบาลใหม่
ปรากฏว่าไปพบเศษกระจกอยู่ในลูกตาจริง
ความคืบหน้าเรื่องนี้เราตามกันให้นะคะ
เพราะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญคุณดูสภาพเขาสิ

ผู้บาดเจ็บก็คือนางสาวสะสินิพาอายุสามสิบหกปี
พื้นเพเป็นชาวจังหวัดปฐุมธานี
เธอเล่าให้เราฟังนะคะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเธอพาคุณพ่อไปหาหมอแต่ว่าขากลับไปประสบอุบัติเห
ช่วยนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานีกระทั่งเกิดเหตุตามที่เล่าใน เฟซบุ๊ก เนี่ยนะ
กรณีนี้ชัดเจนเลยนะคะว่าโรงพยาบาลแรกที่เข้าไปรักษา
ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่คนไข้เท่าที่ควร
เพราะว่าผลการรักษาระหว่างโรงพยาบาลแรก
กับโรงพยาบาลที่สองที่ไปตรวจล่าสุดนั้นเนี่ย
ปรากฏว่าคือผลมันไม่ตรงกันนะคะ
โดยเฉพาะการพบเศษกระจกในดวงตา
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากฝากไปที่คุณหมอที่โรงพยาบาลแรกบอกว่า
อยากให้ดูแลคนไข้ให้ดี
ไม่ใช่รีบแล้วก็ให้คนไข้กลับบ้าน
เพราะถ้าหากตนเนี่ยก็คือคนที่ประสบเหตุเนี่ย
ไม่ได้ตัดสินใจที่จะไปโรงพยาบาลแห่งใหม่แห่งที่สอง
โอ้โหตาคงบอดไปแล้วอะค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมนางสาวปรายมาน้องสะพ้ายผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นผู้โพสต์แล้วก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ให้กับชาวเน็ตฟังเนี่ยก็ได้นำเรื่องราวดังกล่าวมาโพสต์
เพราะว่าอยากจะวอนขอให้หมอที่อยู่ที่ห้องฉุกเฉิน

เพราะขณะเกิดเหตุเป็นเวลาช่วงบ่าย
ซึ่งคนไข้ในห้องฉุกเฉินตอนนั้นก็ไม่ได้เยอะนะ

ขณะเดียวกันก็อยากให้เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแรก
พูดจาแล้วก็ให้ข้อมูลที่ดีกว่านี้
โดยเฉพาะเรื่องสิทธิ์ประกันสังคม
กับสิทธิ์บัตรทองที่ใช้ในโรงพยาบาล
ใครที่บาดเจ็บอยู่นะคะ
แล้วก็อาจจะเจออุบัติเหตุในภายภาคหน้าเนี่ย
ดูตัวเองเป็นสำคัญแล้วก็บอกคุณหมอแล้วก็
แต่จริงคุณหมอก็น่าจะใส่ใจคนป่วยมากกว่านี้ด้วยนะ
เพราะว่าคนเจ็บเขาก็ต้องยืนยันว่าเขาเจ็บจริงนะคะ